อีกหนึ่งอุทาหรณ์ค่ะ หญิงสาวรายหนึ่งเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก เตือนภัยนะคะ
ตัวเธอเองเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา
ขับผ่านมาดีกำลังผ่านบริเวณที่คนเขาตกปลาค่ะ
เคราะห์ร้ายเบ็ดเนี่ยเกี่ยวโดนหน้าบาดแผลหนักพอสมควรเลยค่ะ
สภาพบาดแผลบนใบหน้าของนางสาวกรกนกแก้วจันทร์หรือว่าน้องซีนะคะ
อายุ ยี่สิบ ปีที่ถูกเบ็ดเกี่ยวหน้า ขณะที่เธอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ไปทำธุระกับแฟนค่ะขับผ่านมาถึงบริเวณถนนรอพช.
ในตำบลหลักหกแถวสวนชะอมเขตอำเภอเมืองปฐุมธานี
ตอนเย็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้
เธอก็ได้นำมาโพสต์เตือนภัยผ่านหน้าเฟซบุ๊กตัวเอง
ขอให้คนในโลกโซเชียลช่วยกันตามหาเจ้าของเบ็ดมารับผิดชอบกับการกระทำที่เกิดขึ้นค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปหาน้องซีย้อนเรื่องราวให้ฟังค่ะ
ว่าตอนขับรถผ่านเห็นผู้ชายสองคนนี้กำลังยืนตกปลา นี่คุณผู้ชมเนี่ยสังเกต
พอเป็นภาพนิ่งเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะแต่พอซูมเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้
เป็นเส้นยาว อยู่ใต้ตา ใช่นะคะอืมแล้วไปข้างหลังโดนตรงท้ายทอยด้วยนะคะ
เป็นหลายเส้นเลยทีเดียว น้องซีเนี่ยบอกว่าเห็นผู้ชายสองคนนี้กำลังยืนตกปลา
แล้วก็พยายามดึงคันเบ็ดอยู่นะคะ จังหวะนั้นตัวเองก็โดนสายเบ็ดที่เป็นเส้นเอ็นเหวี่ยงมาพันที่คอ
แล้วก็ใบหน้าจนได้รับบาดเจ็บค่ะจากนั้นคนที่ตกปลาก็ตามมาดู
พูดว่าจะพาไปหาหมอแต่ก็อาศัยจังหวะชุนละมุนหลบหนีไป
ก็เลยได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตแต่ให้ตามหาหลักฐานเองนะคะ
ไปฟังเสียงของน้องซีพร้อมกับคุณแม่ค่ะเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมกันค่ะ
ตะขอมันเกี่ยวตรงนี้ แล้วมันก็หลุดหนูดึงออก อืม อ๋อตะตะขอ
เนี่ยเกี่ยวตรงนี้เลย เพราะว่ามันพันหลายรอบพอมันขาดมันก็มาแบบพันพัน
พัดก็มาเกี่ยว ตะขอก็มาเกี่ยวแล้วหนูก็พยายามดึงออกให้ ดึงออกให้เยอะที่สุดนะคะ
เพราะว่ากลัวมันเข้ากลัวมันบาดลึกเข้าไปมาก เพราะคุณตำรวจบอกว่า
ให้เราอะตามหาเอง ถ้าเจอถ้าเจอถ้าเจอเขาเมื่อไหร่ให้ไปบอกตำรวจ
ให้คุณตำรวจมาดูเนี่ยกล้องตามวงจรปิดอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ไม่ใช่ให้คนเจ็บมาเดินหาเนี่ยเดินหาทั้งวันตั้งแต่วันเกิดเรื่องวันเสาร์
เช้ามาเขาก็เดินตามหากันสองคนเนี่ยก็ตามหากล้องวงจรปิดกัน
ไปยันนู่นอะเมืองเอกไปยันอะไรเนี่ยคนเจ็บแท้
ทั้งที่หมอบอกว่าห้ามโดนอะไรมากมายเพราะกลัวติดเชื้อ
กลัวติดอะไรด้วย อืม ซึ่งก็ น้อง ทำไม ต้องให้คนเจ็บมาหาหลักฐานเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยนำเรื่องราวนี้นะคะ ใช่ไหมสิ่งที่คุณแม่บอก
มาแชร์บนโลกโซเชียลไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะอยากให้ผู้บังเอิญผ่านมา
มีภาพกลุ่มชายตกปลาจากกล้องหน้ารถในวันนั้นช่วยนำหลักฐานมาให้เธอด้วย
ตามหาตัวเจ้าของเส้นเอ็นเพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
สวยด้วยนะอายุน้อยอยู่เลยแล้วก็แผลเนี่ยอื้อหือ
เห็นแล้วเรายังเจ็บแทนเลยค่ะ แต่มันอันตรายอะ
คือเบ็ดมันเกี่ยวแล้วเกี่ยวเลยนะคะใช้คำนี้นะ
น้องบอกเมื่อกี้ที่มันโดนขนาดนี้เพราะว่าสายมันขาด
ขาดแล้วมันก็เลยเด้งมาพันพันพันตีหน้าไป นะคะ อืมโอ้ย